คุณผู้ชมครับเรื่องของการแต่งตั้ง

ทีแรกนึกว่าจะติดโรคเลื่อนซะแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนแรกก็ได้ข่าวมาแบบนั้นเหมือนกัน

คือลือลือเกือบจริง
ลือเกือบจริงจนสื่อไปลงหลายสำนักแล้ว

ไหนว่านายกเศรษฐาก็ตั้งกรรมการสอบเรื่องของบิ๊กโจ๊กแล้วด้วย ใช่

โมงยี่สิบแปดนาทีเมื่อวานนี้

บ่ายโมงเมื่อวานนี้นะครับนายเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

การตำรวจแห่งชาติแล้วก็รองผบตรนะครับ
ท่านก็คือพลตำรวจเอกกิจรัฐพันเพชร
แล้วก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรอให้การต้อนรับ
ส่วนรองพบตรอีกสองท่านนะครับ
ขอลาราชการไม่ได้มานะครับ
ก็คือพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
แล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ

ซึ่งครั้งนี้เนี่ยโอ้โหต้องตั้งแถวกันอย่างนี้ตั้งสิ
เพราะว่าเป็นการมาสตชครั้งแรกของท่านนายกไง

ถ้าทหารเราเรียกกองทหารเกียรติยศใช่ไหม

นะครับนั่นแหละครับโอ้โหท่ามกลางฝนก็ตกลงมานะฮะ

นายกเศรษฐาเนี่ยไปที่ห้องรับรองก่อน

คุยนอกรอบกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะฮะ
นานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับผบตรคนปัจจุบัน
วันนี้ก็ท่านยังเป็นอยู่นะวันนี้ท่านยังเป็นผอบตรอยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะครับอ่าจากนั้นเนี่ย
ประมาณบ่ายสามโมงนะครับก็เริ่มประชุมกตล.
โดยมีวาระสำคัญคือการแต่งตั้งนะครับ
พบตรคนใหม่นะครับแต่อยู่วาระไหนอะ
นู้ เฮ้ย

ไอ้เลื่อนนี่คือสุดท้ายไม่ใช่เลื่อนออกไปนะ
เลื่อนขึ้นมาเอาหกสิบหกขึ้นมา
เป็นน่าจะวาระสองวาระสามนี่แหละนะครับเนี่ยจังหวะนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็มีการเชิญเชิญพลตำรวจเอกกิจรัฐแล้วก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ซึ่งท่านมีส่วนได้เสียถือเป็นแคนดิเดตไง ขอ ครับ
ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านออกห้องประชุมก่อนนะครับ
จากนั้นกตลก็คุยกันนานนะนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ

มีหนึ่งครับมีหนึ่งด้วยนะที่ไม่เห็นชอบ
แต่เก้าต่อหนึ่งนี่เห็นชอบ

ขออภัยฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับ

เดี๋ยวพอหนึ่งตุลาท่องใหม่นะ

ลงคะแนนไม่ได้สี่ทำไมมีลงคะแนนไม่ได้อะ

ก็เหลือเท่าไหร่เหลือสิบสอง สิบสองเนี่ยสิบสอง

พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ฮะ

ก็ คือท่านนายกเศรษฐา กับคุณประทิต ใครอะคะอ๋อครับ

กตลผู้ทรงคุณวุฒิเหมือนกัน
นะครับหลังจากข่าวบิ๊กต่อได้เป็น
พบตรคนใหม่นะครับคนที่สิบสี่

พระภาวนารัตนยาน

หรือว่าครูบาอริยชาติ

ขอแสดงความยินดีกับโยมพ่อ

สุขวิมลในโอกาสได้รับการ

รูปถ่ายพลตำรวจเอกต่อศักดิ์

ทำบุญในงานต่างรวมถึงการนิมนต์
ครูบาอริยชาติมาที่
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในอีกหลายอีก

หล่อด้วยเงินบริสุทธิ์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลกรัมทองคำสร้างพระพักอีกสิบเอ็ดกิโลกรัม ทำอุณาโลมด้วยเพชรแท้อีกสามสิบสองกะรัตแล้ว ก็สร้างฐานสำริดน้ำหนักสี่ตันเฉพาะ พระองค์นี้นะทั้งองค์นี้นะมูลค่าการก่อสร้างมากกว่าเจ็ดสิบล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ อื้อฮือ ค่ะ อืม วัดอะไรนะ วัดแสงแก้วโพธิญาณเหรอ อยู่ ที่อำเภอแม่สรวยนะคะจังหวัดเชี ยงรายนะครับ อ่า ครับ อืม